ให้ไปดูคลิปนี้ค่ะคลิปนี้เนี่ยนะเราตรวจสอบเมื่อช่วงหกโมงเย็นที่ผ่านมานะ
ก็คือมีการเผยแพร่คลิปนะคะผู้ชายสองคนแต่งตัวเหมือนเจ้าหน้าที่นะคะไปยึดรถจักรยานยนต์ของผู้ชายคนนึงที่เขาเป็นเจ้าของรถ
ก็เหมือนกับยื้อแย่งกุญแจรถกันนะคะแต่สุดท้ายก็คืนกุญแจรถให้

เกตอุทัยได้ไง ถามใครกูโดนกูโดนบ่อยมือชุดมึงอะ ไม่ปล่อยครับ ไม่ได้ไม่ได้รถกูจอดเฉยมึงจะมาหาเรื่องกูได้ไงจะให้กูเสียค่าปรับไม่ได้ กูร้าน เออ
ถูกแล้วเนี่ยอันนี้ถูกแล้วมันขับนั่งจอดอยู่เฉย

ไม่ใช่แล้วพี่ยึดกุญแจทำไม พี่ยึดกุญแจทำไมอะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าร้านขายอาหารสดแห่งหนึ่ง
ทีมข่าวได้ไปคุยกับคนที่ถ่ายคลิปนะคะ
นายพีระเอี่ยมสำอางอายุยี่สิบหกปี
เขาบอกว่าช่วงเย็นเมื่อวานกำลังจะกลับบ้าน
จู่เห็นตำรวจอาสาจากสพพระนครศรียุธยาสองนาย
กำลังรวบตัวเพื่อนรุ่นน้องของเขา
ขณะที่จอดรถอยู่ข้างร้านขายอาหารสด
แล้วก็พยายามจะยึดกุญแจรถน้องเขา
เพื่อที่จะยึดรถจักรยานยนต์นำไปดำเนินคดี
ในข้อหาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
แล้วก็จะพาไปจ่ายค่าปรับที่โรงพัก
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะตอนนั้นคนถ่ายคลิปบอกว่า
เขาเห็นว่ารุ่นน้องของเขากำลังถูกรังแก่
มองว่าตำรวจอาสาสองคนนี้ทำเกินกว่าเหตุ
มีการดึงกุญแจมีการยื้อแยงกุญแจ

ตัดสินใจถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็โพสต์ในเฟซบุ๊กนะคะ

ตำรวจอาสากระทำการแบบนี้บ่อย

ตัวคนถ่ายคลิปเองก็เคยเจอมากับตัวครั้งหนึ่งเมื่อหลายเดือนก่อน

เป็นพื้นที่ของสพออุทัย
ไม่ใช่พื้นที่รับผิดชอบของตำรวจอาสาสองนายที่อยู่ในคลิปด้วยซ้ำ ครับ
ผมเห็นน้องมันโดนกำลังโดนผลักอยู่ก่อนที่จะถ่ายคลิปนะครับ
ผมเคยโดนเหตุการณ์แบบนี้มันปาดหน้าแล้วก็ไม่คุยเลยพวกเนี้ย
มันจะเอาแบบเอารถอย่างเดียวเพื่อจะไปขึ้นโรงพักเพื่อจะเอาเงิน แบบไม่ไม่คุยไม่ชอบไม่ค่อย

ส่วนมากจะมาแค่สองคันแล้วจะปาดหน้าหลัง
คือน้องเมื่อวานความผิดน้องคืออะไรครับ คือไม่

ก็ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนที่น้องผิดนะ น้องน่าจะไม่ติดแผ่นป้ายแล้วรถแต่งด้วยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่รู้นะครับไม่น่าจะเป็นแบบ
มันให้ตาแล้วมันก็ถอดกุญแจออกที่พี่ยังตามในคลิปอะ
ไม่รู้งงเหมือนกันมันมีสิทธิ์อะไรมาถอดอย่างนี้

แบบว่าถ้าผมไม่เห็นก่อนมันก็จะเอารถไปแล้วล่ะ

ใช่เขาก็มาล็อกเลยใช่มาปะ

ก่อนหน้านี้มันมีผลักกันก่อนก่อนที่ผมจะถ่ายคลิป
ทีมข่าวก็พยายามติดต่อไปที่ทีมตำรวจอาสาที่อยู่ในคลิปนะคะ
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่บอกว่าให้ไปติดต่อกับสพพระนครศรีธุยาเป็นต้นสังกัดนะคะ
ทีมข่าวก็เลยโทรไปคุยกับ วัยรุ่นที่อยู่ในคลิปคนนี้นะคะ
ที่ถูกตำรวจอาสายึดกุญแจรถนะคะ

เขาบอกว่าเมื่อวานช่วงเย็นเขาไปทำธุระแถวในที่เกิดเหตุ

น้องชายของเขาซ้อนรถจักรยานยนต์มาด้วย
กำลังจะจอดรถมีตำรวจอาสาสองนายขับรถตามมาจอดที่ท้ายรถเขา
แล้วก็ล็อกตัวน้องชายเขาที่ซ้อนท้ายมาด้วยค่ะ

ตัวคนถ่ายคลิปมาถึงก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน

ตำรวจอาสาสองนายก็พยายามจะยึดกุญแจรถเขา
คาดว่าน่าจะเข้าใจผิด
คิดว่าเขาเป็นกลุ่มเด็กแว้นที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนรถ
ความจริงตัวเขากับน้องเพิ่งเลิกงานกำลังจะกลับบ้านค่ะ

เลยคืออยู่บน

เข็นเข็นไปข้างใน ครับ เขาเขาขี่มาปุ๊บเขา

นั้นที่พี่ผมไม่มาเขาก็ไม่คืนให้ครับพี่

แล้วเขาก็ไปเลยเขามองว่าผม

มา อืม แต่สภาพรถเก่าๆ
ภาพรถผมเก่าๆมันสตาร์ทสตาร์ทหนีไม่ทันอยู่แล้วพี่ ครับ แล้วเราไม่มีป้ายทะเบียนด้วยหรือเปล่าหรือว่าเราเราก็มีป้าย
ทะเบียน ป้ายป้ายป้ายป้ายทะเบียนมันมันมันเพิ่งหลุดพี่ผมก็เลยเก็บไว้ใต้เบาะ อ๋อ แต่คือคือตอนนั้นเขาขอดูมันมีทุกอย่างพี่ สำเนารถก็มีบัตรประชาชนผมก็ถ่ายไว้เก็บไว้ใต้เบาะพรบก็มีป้ายทะเบียนก็มีแต่ป้ายทะเบียนผม ครับ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเหตุการณ์นี้ก็จบด้วยการที่ตำรวจอาสาทั้งสองนายก็คืนกุญแจรถจักรยานยนต์ให้กับเขานะคะ
แล้วก็ถ่ายรูปหลักฐานเอกสารเกี่ยวกับรถเพื่อไปดำเนินคดีตามกฎหมายในเรื่องของการอาจจะมีการดัดแปลงรถจักรยานยนต์แล้วก็ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนอะไรแบบนี้ค่ะ
นี่นะคะแต่ว่าเบื้องต้นผู้ชายที่อยู่ในคลิปบอกว่าทางตำรวจก็ยังไม่ได้ติดต่อกลับมานะว่าจะมีการดำเนินคดีข้อหาอะไรยังไงบ้างนะคะ
คือถ้าถามว่าขี่จักรยานยนต์โดยไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ยผิดไหมอันนี้ผิด

ต่อให้คุณจะบอกว่ามันเพิ่งหลุดผมเก็บไว้ใต้เบาะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ถ้าถามว่ามันผิดไหมมันก็ผิดนั่นแหละนะฮะ
แต่มันก็มีคำถามตามมาว่าแล้วถ้าเป็นตำรวจอาสา คุณมีอำนาจหน้าที่ขอบเขตขนาดไหนใช่ไหม
ถึงขั้นไปยึดกุญแจยึดรถเขาจะเอาไปจับไปปรับเนี่ยเอาไปตรงไหนไปพื้นที่ไหนอะไรยังไงตรงนี้ทำได้หรือเปล่า